ดีไซเนอร์และเจ้าของห้องเสื้อชื่อดังดวงใจบิส
ก่อนหน้านี้ได้มีการออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
ตามหาคุณแม่อายุเก้าสิบปีบอกว่าหายไปจากโรงพยาบาล
แล้วก็หายไปเลยติดต่อไม่ได้เลยนะคะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณสักเย็นๆสี่โมงเย็นค่ะ
คุณตัวดีไซเนอร์ชื่อดังเจ้าของห้องเสื้อดวงใจบิส

ว่าคุณแม่นั้นถูกพี่สาว
นำตัวออกไปจากโรงพยาบาลวิชัยยุทธ์นะคะ

อยากจะให้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

เพราะเป็นประเด็นในลักษณะของความขัดแย้งในครอบครัว
น่าจะเป็นปมเรื่องของมรดกสามร้อยล้านบาท
นายกิรติชลสิทธิ์เจ้าของห้องเสื้อดวงใจบิส
ได้แถลงข่าวชี้แจงข้อเท็จจริง
กรณีนางสมพรชนลสิทธิ์อายุเก้าสิบปี
มารดาถูกนายอาภากรในวัดหลานชาย
ซึ่งเป็นบุตรของนางดวงใจในวัดพี่สาวของตัวเอง
นำตัวออกจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ

ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา

ก่อนหน้านี้แจ้งความเอาไว้แล้วที่สถานีตำรวจนครบาลพญาไท
เมื่อ ยี่สิบเก้า เมษายนแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไร
นายกิรติก็เลยเรียกร้องให้นางดวงใจ นำตัวแม่กลับคืนมา

เพื่อให้ญาติพี่น้องคนอื่นดูแลได้ตลอดเวลาที่ต้องการ
นายกิรติบอกว่านางดวงใจไม่ใช่พี่สาวโดยสายเลือดนะคะ
แล้วก็นางดวงใจอยากจะเป็นผู้อภิบาลแม่แต่เพียงผู้เดียว
เพราะว่าต้องการทรัพย์สินมูลค่ากว่า สามร้อย ล้านบาท
จากครอบครัวมีพี่น้องสี่คนตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วสองคนค่ะ
แม่ก็เล่าบอกว่ารักกันเหมือนให้รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องจริงนะอะไรอย่างนู้นอย่างนี้
ผมก็ยังคิดในใจเลยมาเล่าให้ฟังทำไม
ไม่เห็นจำเป็นเลยเราก็รักกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
แค่คำพูดที่ว่าจะให้รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องกันจริงๆแล้วเนี่ย
มันสามารถบ่งบอกได้เลยว่าเขาไม่ใช่พี่สาวเรา เขาแม่
แม่บอกครับว่าเขาไม่ใช่พี่สาวเรานะ
รู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นรู้ใช่ไหม
แค่นั้นเขาถามคุณคุณคิดว่าคุณแม่จะบอกอะไรคุณ

คือนายกีรติก็ขอความช่วยเหลือจากพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะซึ่งก็บอกว่า
เรียนสถาบันเดียวกันในอดีตค่ะ
ก็อยากจะให้มาช่วยเหลือไกลเกลี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นยุติเรื่องราวทั้งหมด
การแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
บอกว่าจริงแล้วก่อนหน้านี้ศาลมีคำสั่งให้แม่ของนายกิรติเนี่ย
เป็นบุคคลไร้ความสามารถซึ่งก็ให้ทั้งนางดวงใจและนายกิรติ
เป็นผู้อนุบาลทั้งสองคนเลยดังนั้นทั้งสองคนก็เลยสามารถดูแล
คุณแม่ได้และเท่าที่ทราบก็คือมีการไปแจ้งความที่สนบางซื่อ
ก่อนหน้านี้คือนางดวงใจพี่สาวเนี่ยไปแจ้งความบอกว่านายเกียรติ
ลักทรัพย์ตู้เซฟเสื้อผ้าและทำให้เสียทรัพย์ทำลายประตูบ้าน
ภายในบ้านของแม่ย่านประดิพัฒน์ซึ่งเรื่องนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของ
นางดวงใจ รับแม่ออกจากโรงพยาบาลวิชัยยุทธไปลงบันทึกประจำวันเอา
ไว้ที่สพเสม็ดจังหวัดชนบุรีเพื่อความสะดวกในการดูแลแม่
แล้วก็ขอรับตัวแม่ไปดูแลคือนางดวงใจเองก็มีสิทธิ์ในการดูแลนะคะ
เพราะว่าสารสั่งแล้วว่าสามารถเป็นผู้อนุบาลแม่ได้
ซึ่งเรื่องนี้ทางพลตำรวจโทสานิทบอกว่า
จะให้ผู้กำกับสนพญาไทยประสานทำความเข้าใจกับทั้งสองฝ่าย
ทางที่ดีควรจะคุยกันน่าจะดีกว่า
เจรจาพูดคุยกันในฐานะพี่น้องกันนะคะ
ตอนนี้เท่าที่รู้ก็คือตัวคุณแม่อยู่ที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการลักพาตัว
ไม่ได้มีการกระทำความผิดกฎหมายแต่อย่างใด
เป็นเรื่องภายในครอบครัวเดี๋ยวจะมีการประสาน
ทั้งสองฝ่ายมาคุยกันนะคะ